มีหนึ่งเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดแพร่ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสำนักงานสาธารณสุข

แล้ววันนั้นเนี่ยเขาส่งไลน์หาเพื่อนร่วมงานบอกว่าพี่มาหาผมหน่อย

แต่เพราะเอิญด้วยความที่เป็นข้อความไลน์นะคะ
พี่ที่เป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่ทันได้อ่าน
อ่านอีกทีตอนเช้าก็เลยรีบมาหาที่ออฟฟิศปรากฏว่า
ผู้ชายคนนั้นกลายเป็นศพไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้ชายที่ว่าก็คือนายเอกชัยอมออายุสี่สิบหกปีค่ะ
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่
ทุ่มยี่สิบสองนาทีเมื่อคืนนี้ส่งข้อความหาเพื่อนร่วมงานบอกให้มาหาหน่อย
เพื่อนร่วมงานก็คือนายชาญยุทธ์สุวรรณหงษ์นะคะ

มาเห็นตอนเช้าก็เลยรีบเดินทางออกมาทำงาน
มาถึงปุ๊บเห็นประตูสำนักงานปิดไฟ
แต่ไฟที่ป้อมยามขออภัยประตูสำนักงานปิดอยู่
แต่ว่าไฟที่ป้อมยามและในสำนักงานยังเปิด

ก็เห็นนายเอกชัยนอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพใส่ชุดทำงาน
เนี่ยอันนี้คือไลน์สุดท้ายที่ส่งหาเพื่อนร่วมงานนะคะ
มีบุหรี่หนึ่งมวลตกอยู่ใกล้ร่างผู้ตายด้วย
เขาก็เลยมีการโทรแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบ
มีทีมแพทย์เวร มาด้วยนะคะ

เมื่อวานตอนเย็นนายเอกชัยบ่นกับเขานะว่า

ซึ่งเขาก็บอกว่าเออเผาหน่อยนะเรื่องเล่าเรื่องบุหรี่อะ
แล้วเขาบอกว่าเมื่อคืนถ้าเอกชัยโทรมา

ก็ไม่คิดเลยว่าจะเสียชีวิตนะคะ

นายเอกชัยก็เดินทางมารับศพที่โรงพยาบาลแพร่

บอกว่าแต่งงานอยู่กินกับนายเอกชัยมาหลายสิบปีแล้ว

นายเอกชัยเป็นคนขยันแล้วก็ตรงเวลา

แต่ว่าระยะหลังมีโรคประจำตัวหลายโรครุมร้าว

เขาต้องกินยาระงับประสาทต่อเนื่องด้วยนะคะ
ซึ่งก็เป็นอาการเก่าที่รักษามานานแล้ว

แต่เธอแค่แปลกใจว่าพอเช้ามาทำไมสามียังไม่กลับมาบ้าน
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรติดต่อมาว่าสามีเสียชีวิตแล้วค่ะ

แล้วนายเอกชัยก็เป็นเสาหลักของบ้านด้วย
เมืองต้นก็นำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ
แล้วก็จะชาปนกิจในวันที่สามสิบที่จะถึงนี้ค่ะ